ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี
เตรียมพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ

พอรายการนี้เรียกมาปั๊บนี่ผมต้องมา

และการเปิดตัวเจ้าของร้านแซ่บวันร้านส้มตำ
ระดับร้อยล้านในตำนานแห่งรัชดา
สาขาแรกตอนนั้นลงทุนเงินลงทุนใช้เท่าไหร่ครับ เอ่อ

แต่ละสาขาใช่ไหมเป็นแสนนะคะ

และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ
ของอดีตเด็กเกเรติดยาบ้าสู่เจ้าของแฟรนชายกะหรี่ปั๊บ
ต่อเดือนเนี่ยมันสร้างรายรับให้กับพี่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหลักขึ้นครับ เจ็ดหลัก
และห้ามพลาดกับการแจกแฟนชายแบบฟรี
แจกฟรีเฟรนชายชุดกะหรี่ปั๊บปันสุข

ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ

สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
วันนี้ครับขอเริ่มเรื่องราวดี

อาชีพเดียวอาจจะไม่พอแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าหลายอาชีพก็ต้องได้รับผลกระทบ
หมายถึงว่าทำงานหลายอย่าง ทำงานแบบอาชีพหลักแล้วก็
อาชีพเสริมไม่ควงแบบที่เราเคยทำ นะ จริงๆต้องยอมรับ เออ เออเปลี่ยนเรื่องนะครับต่อเลยครับ
หลายอาชีพก็ได้รับผลกระทบจากโควิดไป

แต่อีกหนึ่งอาชีพที่ค่อนข้างจะได้รับผลกระทบเยอะ
ก็คืออาชีพคนขับแท็กซี่

ไปด้วยส่งของไปด้วย ดีดี อะไรอย่างนั้น ดีดีดีครับ นี่ถ้าเป็นผมก็วิ่งรถไปด้วยแล้วก็วิ่ง
ไปดูไอเดียของคุณลุงคนนี้ ครับ
ส่งของนู่นนั่นนี่ของอาหารอะไรทุกอย่างอืออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ลง เขาก็เลยตัดสินใจทำขนมปังขายบนรถไปเลยเ พื่อ เป็นการเขาเรียกว่าหาอาชีพเสริม แล้วก็หารายได้เลี้ยงครอบครัวในยุคโควิดแบบนี้เรื่องราวของคุณลุงเนี่ยนะคะถูกเผยแพร่ลงไปบนโลกโซเชียลหลายคนชื่นชมในความขยันในไอเดียการขายของของคุณลุงที่เฉียบ มาอืม เฮ้ ย ครับ เฉียบกๆวันนี้ใบตองก็เลยจะพาเฮียป้องกับป๋าอาร์มไปทำ
ความรู้จักกับลุงชิดแท็กซี่เบเกอรี่ สถานการณ์ตอนนี้หลายอาชีพคงจะได้รับผลกระทบกันไปตามๆกัน
หนึ่งในนั้นคงหนีไม่พ้นโชเฟอร์รถแท็กซี่
เพราะผู้โดยสารที่น่ารักทั้งหลายต่างคนต่างก็อยู่บ้านไม่ก็ work from home
ทำให้การหาลูกค้านั้นยากซะเหลือเกิน
เชื่อว่าเหล่าบรรดาคนขับรถแท็กซี่คงจะเป็นท้อ
สังคมออนไลน์ต่างชื่นชม
หลังทำขนมมาขายบนรถแท็กซี่
เพื่อสร้างรายได้เสริมในช่วงวิกฤตโควิด
กับคุณลุงชิดหรืออนุชิตภูสานนท์
โชเฟอร์สู้ชีวิตที่คิดทำขนมขายบนรถแท็กซี่
ที่มาที่ไปและรายได้เป็นยังไง
เดี๋ยวเราให้เป็นหน้าที่ของน้องใบตองกันดีกว่าครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ใบตองมีนัดกับลุงชิด
หมายเลขทะเบียนหนึ่งมมคควายสองแปด

นี่ก็นัดกันไว้นานแล้วทำไมลุงยังไม่มาอีกก็ไม่รู้เนี่ย

ฮัลโหล ลุงชิดถึงหรือยังคะ
ใบตองนี่ลุงนี่ไงรถลงคือเปลี่ยนรถใหม่โอ้ยสวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีครับ
ขอโทษเดี๋ยวนี้ลุงซื้อรถใหม่ เบเกทำเบเกอรี่แล้วซื้อใหม่ ซื้อรถใหม่
ขายเบเกอรี่จนถอยรถใหม่ได้เลยล่ะครับลุงชิด
แบบนี้เนี่ยเราต้องคุยกับคุณลุงกันยาวแล้วล่ะครับน้องใบตอง
เริ่มต้นขับมาเมื่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะถ้าจำไม่ผิดนะ
เพราะว่าลุงออกจากการทำงานบริษัท
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาขับแท็กซี่คุณลุง
หนึ่งมันเป็นอิสระเราไม่ต้องยึดมั่นกับใคร
เรามีผู้โดยสารเป็นเจ้านายคนเดียว
เราไม่ต้องมีไปประสานงานกับคนอื่นหรือกับใคร
เราคุยกับผู้โดยสารผู้โดยสารพอใจเราพอใจเราไปด้วยกัน
ปกตินะเฉลี่ยรายได้ต่อการขับแท็กซี่เนี่ย

วันละพันเจ็ดพันแปดก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็สี่ห้าหมื่น
พอมันเกิดโควิดเนี่ยจากที่ได้พันเจ็ดพันแปด

ตอนนั้นก็เครียดมาก คือเราต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะผมอยู่คอนโดค่ะ

ผมต้องจ่ายค่าส่วนกลางค่าน้ำค่าไฟ
ผมต้องหารายได้ผมถึงต้องมาทำขนมเค้กอย่างที่คุณเห็นเนี่ย
ถึงแม้ว่าอาชีพขับรถแท็กซี่จะมีความไม่แน่นอนในเรื่องของรายได้แต่ละเดือน
ยิ่งต้องเจอวิกฤตโควิดที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของรายได้ที่หดหายไป
จนบางวันครับแทบจะไม่พอเหลือกินเหลือใช้
ทำให้คุณลุงชิดถึงต้องหาอาชีพที่สองด้วยการขายเบเกอรี่นี่แหละครับ
แต่คุยกันมาได้สักพักอยู่ดีคุณลุงก็แวะมาจอดรถที่สะพานพระรามเจ็ดทำไมกันล่ะเนี่ย
คะคุณลุงพาใบตองมาจอดอยู่ที่สะพานพระรามเจ็ดทำไมเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่นี้ที่ลุงนั่งคิดกับภรรยา
มาคิดกันแบบว่าคุยกันปรึกษากันตอนนั้นมันเกิดโควิดใหม่ๆ
มันหาเงินแท็กซี่มันหายากนะแล้วเราจะทำไง
แฟนก็บอกว่าก็ต้องหาอาชีพเสริม ผมก็บอกกับแฟนว่าผมเนี่ย ค่ะ
ในอดีตเนี่ยผมเคยเป็นเด็กเคยช่วยแม่ทำขนม
มันก็เป็นความรู้ติดตัวลุงมาจนหกสิบกว่าตอนนี้
ความรู้เนี่ยมันก็มาช่วยชีวิตลุงในตอนเกิดโควิด
ผมกับแฟนก็เลยคิดว่าทำไมไม่เอาแท็กซี่ขายขนมในรถล่ะ
เพื่อจะให้บริการผู้โดยสารผมก็เลยเริ่มต้นโครงการนี้ตั้งแต่ตอนนั้นมา
ตัดไปทีละอันเลยเดี๋ยวจะใส่กล่องเลยให้เขา
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าที่คุณลุงชิดต้องดิ้นรนหาอาชีพที่สอง
สร้างรายได้เสริมนอกจากจะเป็นเรื่องของโควิดแล้ว
ส่วนหนึ่งครับเป็นเพราะต้องนำเงินไปรักษาภรรยาที่มีโรคประจำตัวนั่นเองครับ
ก็มีโรคความดันสูงไขมันสูงบางทีเขาก็ไปส่งแต่ถ้ามีคนนัดมีอะไรนี้ก็ไม่ได้ไปก็ไปเอง
ก็จะก็จะนั่งรถเมล์ใกล้ๆเนี่ย

เพราะการที่ต้องดิ้นรนเพื่อหารายได้มาใช้จ่ายในครอบครัว

พร้อมใช้ความรู้ที่ติดตัวมาของตัวเอง

เบเกอรี่ใช้แท็กซี่เป็นหน้าร้านเคลื่อนที่
จนปัจจุบันครับกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข
กับภรรยาอีกครั้งนั่นเองครับ
และนี่ก็คือตัวอย่างของคนสู้ชีวิตที่พลิกวิกฤตช่วงโควิด
ด้วยการนำความรู้ในการทำขนมที่ตัวเองมี
ประยุกต์ใช้วิธีการขายเบเกอรี่ของคุณลุง
นอกจากลูกค้าที่เป็นผู้โดยสารแล้ว
เขายังติดป้ายประกาศไว้ที่กระจก
และจะจอดรถในที่สาธารณะที่มีคนพลุกพลาด
ถึงแม้ว่าบางช่วงจะไม่มีผู้โดยสาร
แต่เวลาคนเดินผ่านเห็นป้ายปั๊บก็จะเข้ามาอุดหนุนกันทุกราย
ปัจจุบันครับมีลูกค้าประจำที่สั่งทุกวัน
เรียกว่าคุณลุงมีรายได้เฉพาะการขายเบเกอรี่
เดือนละ สี่ถึงห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว
จนตอนนี้คุณลุงชิดนำเงินไปดาวน์รถใหม่ได้แล้วล่ะครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคน

จากการที่เขาตัดสินใจพลิกวิกฤตให้มาเป็นโอกาส
แล้วก็หยิบหาจับหาอะไร

มาประกอบเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ในสถานการณ์โควิดสิบเก้าแบบนี้
ยังไงใบตองก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะสู้ค่ะ โอ้โหนี่
เรียกว่า ทราบซึ้งเลยครับเป็นหนึ่งตัวอย่างที่เราทุกคนเนี่ย
คนเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับตอนนี้นะครับใครกำลังท้อนะฮะ
เราขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีครับ
ครับ อย่าลืมอุดหนุนคุณลุงนะคะ ค่ะ นี่ครับทั้งสองคนครับ
อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจผมอยากจะแนะนำให้รู้จักนะครับ
เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยเกเรสุดท้ายตัวเขาเองเนี่ย
รู้สึกผิดแล้วกลับตัวนะครับกลับตัวกลับใจ
และเขาก็เอาความรู้ด้านวิศวะเนี่ยแหละครับมาทำเครื่องจักรผลิตกะหรี่ปั๊บไส้ไก่
แบบนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู
อย่างที่ป๊าอาบอกนั่นแหละครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาคุณผู้ชม
ไปทำความรู้จักกับคุณปาโมดเจ้าของธุรกิจกะหรี่ปั๊บไส้ไก่
สูตรแชมป์ประเทศไทยที่มียอดขายเดือนเดือนนึงเนี่ยเหยียบเจ็ดหลักเลยนะครับ
โอ้โหแต่กว่าคุณปราโมทจะประสบความสำเร็จช่วงวัยรุ่นเนี่ย
พี่เขาใช้ชีวิตเป็นเด็กเกเรแบบสุดมาก่อน
แต่เพราะอะไรคุณปราโมทถึงได้กลับตัวกลับใจ
จนมาเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ล่ะครับ
สวัสดีครับ
ทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างจริงนะ

แล้วเป็นวัยรุ่นก็ติดยาด้วย
ตอนนั้นยาบ้ากำลังยอดฮิตเลย

มีอะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกเสียใจมากเลย
พระเครื่องที่ในครอบครัวเรากราบไหว้เคารพนับถือเนี่ย

ตัวผมเองได้ เอาไปแลกยาบ้าซะหมด
พระที่เอาไปแลกเนี่ยมีองค์ไหนที่แบบเราพอจะจำได้แล้วเป็นองค์ที่แบบขึ้นชื่อ
องค์องค์ที่ผมคล้องอยู่ปัจจุบันนี้นะฮะ

องค์นี้นะครับก็เป็นขุนแผนเนื้อแดงนะครับ อืม
ซึ่งสร้างแค่เจ็ดสิบสององค์เป็นของหลวงพ่อแป้นวัดกระทุ่มปีจังหวัดสิงห์บุรี
นี้เอาไปแลกตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยได้ยาบ้ามาสองเม็ด
เช่าบูชาคืนกลับมาเนี่ยเท่าไหร่ครับ

แต่ก็ยังดีนะไปเอากลับมาจนได้
แล้วจุดเปลี่ยนล่ะครับคุณปราโมทจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราคิดได้หันหลังให้กับยาเสพติดคืออะไรครับ
ผมเองก็กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ว่าเราเหลือคุณพ่อคนเดียวแล้ว
อืมอ่าเราก็ต้องเอาให้สำเร็จหมดทุกอย่างให้ได้
ก็เลยคิดจะหันหลังแล้วก็หักดิบเลิกไปเลย
จากการสูญเสียคุณแม่ในครั้งนั้นเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิต
ยอมกลับตัวกลับใจกลับมาเรียนต่อจนจบวิศวโยธา
และประสบความสำเร็จแบบทุกวันนี้ครับแต่เรื่องราวของคุณปราโมทยังไม่จบ
ช่วงหน้ามาพบกับเส้นทางความรวยของเขากันต่อครับ
จากอดีตเด็กเกเรถึงขั้นขโมยพระเอาไปแลกยาบ้า
สุดท้ายรู้สึกผิดกลับตัวกลับใจตั้งใจศึกษาต่อ
จนเรียนจบวิศวะพร้อมกับหันมาเปิดธุรกิจขายกะหรี่ปั๊บไส้ไก่
สู่แชมป์ประเทศไทยจนโรงงานผลิตของเขาสร้างรายได้หลักล้านต่อเดือน
ว่าแต่อะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้หนุ่มวิศวะคนนี้
หันมาทำธุรกิจขายกะหรี่ปั๊บแบบนี้ล่ะครับเนี่ย
คุณปราโมทครับเห็นว่าก่อนที่เราจะมาขายกะหรี่ปั๊บไส้ไก่
สูตรแชมป์ประเทศไทยเราทำอย่างอื่นมาก่อนเหรอ?

ปัจจุบันก็ทำอยู่ฮะก็เป็นผมเป็นวิศวกรโยธา
บริษัทรับเหมาก่อสร้างแล้วก็บริษัทเครื่องจักรกลหนักให้เช่า
แล้วตอนนั้นเนี่ยเรื่องของการเป็นผู้รับเหมา

ตอนช่วงเศรษฐกิจดีก็รายได้ของบริษัทต่อปี
ก็ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบล้าน
เดิมทีเนี่ยเจ้าของสูตรก็คือคุณนกคุณนกเองเนี่ย
ทำมาหกเจ็ดปีแล้วก็เป็นกะหรี่ปั๊บโฮเมดธรรมดา
ปริมาณการทำต่อวันเนี่ยครับนะ
เก่งเลยก็วันหนึ่งประมาณสามร้อยตัว
มันมีความยากที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา
ก็คือเป็นลายก้นหอย

ตัวนี้จะเป็นตัวสร้างความลำบากในการทำ
แล้วพี่ปราโมทไปช่วยจัดการยังไงครับ
ตัวผมเองก็เป็นวิศวกรอยู่ด้วย
ผมก็จะมานั่งดูทีละขั้นตอน ว่าจะแก้เรื่องการใช้ทักษะยังไง
แก้กันออกมาได้ กำลังการผลิตได้วันละเป็นหมื่นวันละเป็นหมื่นตัว
ที่แท้จุดเริ่มต้นเป็นอย่างนี้นี่เอง
เพราะคุณปราโมทอยากจะช่วยแก้ปัญหาการผลิตกะหรี่ปั๊บให้คุณศรีภรรยา
เลยใช้ความรู้ด้านวิศวกรมาออกแบบเครื่องจักรทำกะหรี่ปั๊บทุ่นแรงให้ซะเลยล่ะครับ
ตองปรบมือเขาหน่อย ป๋า ป๋าอาร์มครับ ล้านตา
เอามาฝากแบบเอามาเยอะมากระดับป่าป่าครับผม
ไปถ่ายกะหรี่ปั๊บมาทั้งทีนะครับ
ผมก็เลยต้องเอามาฝากถึงที่วันนี้เอามาครบทุกรสชาติเลยทีเดียว
มีอะไรบ้างครับ ห้าไส้ ห้าไส้ก็คือ ไล่เลี่ยงกันเลยนะครับ
ก็มีไส้ไก่ไส้ถั่วทองเข็ม
ไส้เผือกไส้สับปะรดไส้ถั่วหวานมะพร้าวน้ำหอมโอ้โห
นี่แค่ฟังชื่อไส้นี่ก็อร่อยซะแล้ว
อยากรู้ไหมล่ะครับว่าเขาทำได้อย่างไรจึงประสบความสำเร็จ
แบบนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู
ถึงเวลาบุกโรงงานกะหรี่ปั๊บเงินล้าน
ไปดูซิว่าเขามีเคล็ดลับอะไร
เห็นไหมล่ะครับว่ากะหรี่ปั๊บที่นี่เนี่ย
เขาได้มาตรฐานเหมือนกันทุกตัว
เพราะใช้เครื่องจักรที่คิดและออกแบบจากมันสมองของคุณปราโมทเขาล้วน
จากที่เคยทำมือได้วันละสามร้อยชิ้น
แต่ตอนนี้พอใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วย
ก็ทำให้พี่เขาผลิตได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ชิ้นต่อวันเลยทีเดียวครับ
เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยครับคุณผู้ชม

โอ้โห ไม่แปลกใจแล้วล่ะครับ
ว่าทำไมกะหรี่ปั๊บที่นี่ถึงมียอดขายเป็นล้านต่อเดือน
ซึ่งเจ้าเครื่องทำแป้งกะหรี่ปั๊บที่นี่เนี่ยครับ
บอกเลยว่าสามารถลดเวลาการทำแป้งได้ถึงสิบสี่ขั้นตอน
มัดรวมให้เหลือแค่ขั้นตอนเดียว
โดยเฉพาะขั้นตอนที่ทำให้ต้องร้องว้าว
นั่นก็คือเครื่องขึ้นรูปนี่แหละครับ
ที่แค่กดปุ๊บก็เป็นรูปกะหรี่ปั๊บแบบสวยงาม
แถมยังมีลวดลายก้นหอยที่เป็นเอกลักษณ์ของกะหรี่ปั๊บเท่ากัน
เพราะถ้าคนไม่ชำนาญจริงไม่มีทางที่จะปั้นได้

ที่สามารถทำได้แม่เก่งยอดเยี่ยม
สมกับเป็นวิศวกรจริงครับ
โอ้โห มันล้ำมาก
คุณปราโมทผลิตออกมาได้เยอะแบบนี้แน่นอนล่ะ
เราคงมีเป้าหมายอย่างอื่นเรื่องการทำแฟนชายถูกไหม

แต่เห็นบอกว่าเฟรนชายของเราเนี่ยมันเหมือนเป็นการเปิดโอกาส
ให้กับใครหลายคนที่โดนพิษโควิด สิบเก้า
ตั้งแต่เริ่มที่มีโควิดเข้ามา

เราก็ตัวผมเองผมก็คาดการณ์แล้วว่า

เราจะต้องเพิ่มธุรกิจอะไรที่น่าจะไปรอด
เราก็เลยคิดขึ้นมาว่านี่แหละ
ช่วงนั้นมีพวกตู้ปันสุก
มีอะไรต่างเราก็คิดไอเดียขึ้นมาว่า
เป็นกะหรี่ปั๊บเฟรนชายที่มันปันสุกดีกว่า
ถูกดีสามารถต่อยอดอาชีพได้
ก็เลยออกมาเป็นไอเดียเฟรนชายปันสุก

เพราะของเราเราจะคิดในราคาไม่แพง
ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
แรกเนี่ยเราจะมีหม้อทอดควบคุมอุณหภูมิไฟฟ้าให้หนึ่งใบ
กะหรี่ปั๊บดิบสองร้อยชิ้นครับ

วันหนึ่งอย่างน้อยเขาก็ขายได้เจ็ดแปดร้อยตัวต่อวัน

ต่ำก็สิบห้าบาทยี่สิบบาทต่อชิ้น

แต่เขาซื้อเราไปเนี่ยก็ต้นทุน

ตัวดิบเนี่ยก็คืออยู่ที่เจ็ดบาท
เนี่ยเอาไปสร้างกำไรได้อีก

เห็นบอกว่าพอเริ่มเปิดสามเดือนก็ปังแล้ว

มีมีตัวแทนจำหน่ายที่สนใจเนี่ยประมาณเป็นร้อยเจ้าแล้ว

เจ็ดหลัก โอ้ย
ว่ากว่าจะเป็นได้อย่างทุกวันนี้
คติประจำใจในการที่จะทำธุรกิจของคุณปราโมทคืออะไรครับ
ซื่อสัตย์ขยัน

ก็เป็นปัจจัยหลักที่ผมให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยยึดถือกัน
ทุกอย่างทำอะไรซื่อสัตว์แล้วเนี่ยประสบผลสำเร็จหมดครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปราโมทมากนะครับ

อยากได้ข้อคิดดีจากคุณปราโมทนะฮะ
ใครที่มองหาอาชีพหรือว่าหารายได้เสริมนะครับ
พี่ปราโมทเนี่ยเขาใจดี

ในราคาชุดละ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
ให้กับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
จำนวนสิบรางวัลนะ
เซ็ตเขาจะมีกะหรี่ปั๊บสองร้อยตัว
และหม้อทอดไฟฟ้าอีกหนึ่งใบ

ให้ชุดนี้เซ็ตนี้ฟรีฟรีฟรีไปเลย

คุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ในตอนนี้นะจ๊ะ

กะหรี่ปั๊บไส้ไก่สูตรแชมป์ประเทศไทย

ทำไมถึงอยากขายกะหรี่ปั๊บไส้ไก่สูตรแชมป์ประเทศไทย
ถ้าเหตุผลของคุณโดนใจคุณพี่ปราโมทเขาแล้วก็

ใครกำลังหารายได้เสริมนะครับ

อย่าวางสินค้าขวางทางลม
เฮ้ยแล้วถ้าร้านค้าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ทำยังไงอะคะ นั่นดิ มีวิธีครับไม่ต้องห่วงนะฮะแบบนี้

แสชัยกันเลย ไปเลย ถึงเวลาของสินแสชัย
ที่จะนำศาสตร์พลังห่วงจุ้ยแห่งฟ้าดินไปช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้า
ในตลาดให้รับทรัพย์กันแบบเน้นๆกันอีกครั้งบอกเลยครับว่าคนที่
คิดกำลังเปิดร้านหรืออยากทำธุรกิจต้องดูเพราะสามารถนำไปปรับใช้ได้ด้วย
เหมือนกันครับวันนี้ยังคงอยู่กันที่ตลาดถนอมมิตรร้านไหนมีปัญหา
ยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยครับ โอ้ ร้านนี้มีปัญหาแน่นอนทางโดนปิด
นะครับเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตรงเนี้ยปิดนานยังเนี่ย ปิดมาเป็นปีแล้วครับ โอ้
เป็นปีแล้วเหรอ โอ้ปิดแล้วมีผลกระทบเลย ครับ
ก่อนหน้านี้ขายดีไหม พอปิดปุ๊บขายไปยังไง ขายดีครับ
ก็ลดลงมาหลายเปอร์เซ็นต์นะครับ จุดส่งเสริมมันถูกปิด
อันนี้เป็นทิศใต้ อันนี้เป็นทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเนี่ย
เป็นจุดส่งเสริมของที่ใต้อยู่แล้วเมื่อโดนปิดปุ๊บ
ขายย่อมมีปัญหาอยู่แล้ว อ้าวจะยกของออกทั้งหมดนี่นะครับ
ก็คงเอาเรื่องอยู่นะสินแสชัยแบบนี้จะแก้ยังไงดีล่ะครับ
วิธีแก้ก็คือหนึ่งทิศตะวันตกเป็นจุดส่งเสริมที่มีพลังของทิศใต้เพราะฉะนั้น
ในปีนี้ให้เอาพัดลม พัดลมที่แขวนเพดานเนี่ยมันยังน้อยไป
มันต้องเอาพัดลมแบบกระตุ้นพัดลมที่ว่าเนี่ยหนึ่ง
มันก็ต้องเป็นพัดลมแบบที่มี พลังสูงสูงเช่น
พัดลมอุตสาหกรรมเนี่ยเป่าไปเนี่ยวูบโอ้เย็นมาถึงตรงนี้เย็นใครก็อยากจะเข้า
เพราะตอนนี้ยืนอยู่ตรงนี้อบอ้าวมากเลย
เพราะมันถูกปิดเราควรจะเป่าจากหลังร้าน
ก็คือหมายถึงทิศตะวันตกเป่าไปทางทางทิศตะวันออก
ใครเดินผ่านไปอุ้ยแบบสะดุ้งเลยให้เขาหันกลับมามองหาเรา
แบบนี้นี่เองล่ะครับมาทวนกันอีกทีถ้าคุณผู้ชมเปิดร้าน
แต่โดนปิดทางเดินไม่ต้องกังวลใจไปครับ
ให้หาพัดลมตัวใหญ่มาติดตั้งไว้ทางทิศตะวันตก
เป่าหันไปทางทิศตะวันออกว่าแต่แล้วถ้าไม่ใช่พัดลม
เป็นอย่างอื่นได้ไหมล่ะครับสินแสชัย
หรือใช้ไฟ แอล อี ดี ที่เป็น Daylight เป็นไฟกระพริบก็ได้
แขวนไว้อยู่ด้านตะวันตกเนี่ยนะแขวนให้เต็มเลยนะครับ
เพื่อจะกระตุ้นหรือเสียงเพลงก็ได้ก็จะเกิดการกระตุ้น นะ
หรือลำโพงจริงแล้วครับยังเป็นสิ่งของอะไรก็ได้
ขออย่างเดียวคือสิ่งนั้นเนี่ย
จะต้องเป็นสิ่งของที่ไม่ได้อยู่นิ่งเพราะจะช่วยกระตุ้น
ให้ทิศแห่งการค้าเคลื่อนไหวอีกครั้งแค่นี้เองล่ะครับ
ว่าแต่มีอะไรอยากจะแนะนำคุณผู้ชมอีกไหมล่ะครับสินแสชัย
ครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับกองสินค้า อยู่สูงเกินไป
อยู่ในระหว่างสองยูนิตอันนี้เพราะฉะนั้นไอ้ข้าวตรงเนี้ย
ผมแนะนำนะครับให้ข้าวเนี่ยไปติดตรงกำแพงให้ได้มากที่สุดเลย
เพื่อให้ลมมันโฟได้ได้มากถ้าลมโฟมากพลังชี่นะฮะ
มันก็จะเกิดการหมุนเวียนเมื่อพลังชีหมุนเวียนมากขึ้น
การเงินมันก็ไหลเข้ามาพลังชี่ก็คือพลังธรรมชาติ
ที่มันหมุนเวียนอยู่ในในในอากาศตลอดเวลา หลายคนอาจจะงงว่าพลังชี่เนี่ยคืออะไร
อธิบายง่ายก็คือพลังงานจากธรรมชาติที่ไหลเวียนอยู่รอบตัวเรา
ถ้าพื้นที่ไหนมีพลังชีพที่ดีคนที่อยู่ตรงบริเวณนั้นก็จะสบายตามไปด้วยนั่นเองล่ะครับ
เรียกว่าเป็นปัจจัยส่งเสริมเรื่องของการค้าอีกอย่างเช่นกันเพราะฉะนั้นสินแสชัยเลยแนะนำว่า
ไม่ควรตั้งของขวางทางลมในร้านต้องจัดให้ชิดกำแพงฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปเลย
เพื่อให้พลังงานธรรมชาติมีการไหลเวียนอยู่ตลอดเวลาอ้าวเอาไปปรับใช้ดูครับ
สินแสชัยเขารับประกันเลยว่าจะต้องขายดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวยแน่นอน
โอ้โห แหมน่าสนใจจริงๆอุ้ยอุ้ยอะไรอะไรไล่ใครไปไหน
เพราะว่าลมเนี่ยคือเงิน ลมให้ อ๋อใช่เห็นเขาบอกว่า ลมลมนี่คือเงิน ค่ะ
เพียงแค่หาทิศทางลมที่ถูกต้องนะคุณผู้ชมนะเงินก็จะพัดเข้ามาเงินไหลมาเงินพัดเข้ามา
รับทรัพย์แบบเต็มเต็ม ถูกต้องครับ ปรับฮวงจุ้ยแล้วสิ่งสำคัญอย่าลืมที่จะพัฒนาเรื่องราวของกิจการของตัวเอง
อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะมันก็จะได้ควบคู่กันไปเสริมให้ธุรกิจของเราเนี่ยปังมากยิ่งขึ้นค่ะ
แซ่บกับร้านที่มีชื่อร้านว่าแซ่บวันโอ้โห บอกก่อนนะว่าใครจะเชื่อครับว่า
เมนูที่ธรรมดาง่ายๆพื้นบ้านอย่างตำซั่วนะฮะจะสามารถ
สร้างรายได้ให้กับพี่วันเจ้าของร้านนะฮะหลักสิบ
ล้านบาทต่อเดือนโห เขาทำได้ยังไงช่วงหน้าเจอกันครับ
ครับ กลับมาแล้วนะฮะรับรองว่าเบรกนี้แซ่บแน่นอนครับครับ
เพราะว่าเขาคนนี้นะฮะแซ่บจนรวยเป็นร้อยล้าน
ปีกแซ่บสองครับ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

พี่โน่หนุ่มนี่เรียกว่าติดทีมชาติชุดเอ
เบอร์หนึ่ง โห โอ้ ครับผม เนี่ยถึงต้องตามพี่โน

จริง แต่ว่าพอรายการนี้เรียกมาปั๊บนี่ผมต้องมาเลย
เพราะว่าแต่ละคนที่มานี่คือเขาเรียกสู้ชีวิต
มามีเป็นร้อยล้าน วันนี้ผมมา ผมตั้งใจจะมายืม ใช่
ตังค์มายืมตังค์ มายืมตังค์เจ้าของกิจการ เพราะแต่ละคนรวยเป็นร้อยล้านนี่ จริงรวยทุกคนเลย
แต่เดี๋ยวถามแอบกระซิบนิดนึงยังแซ่บอยู่ไหมเรา อุ้ย ถามอย่างนี้เหมือนท้าทายเรา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยังแซ่บ
อยู่ไหมของแบบนี้มันไม่ลองมันก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราหมายถึงอาหาร ค่ะ ก็หมายถึงอาหาร กินอาหารแซ่บมัน
วันนี้ความสนุกสนานอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความ

ชาติก็แซ่บครับ ใช่แล้วล่ะครับเฮียป้องเมื่อกี้นี้เนี่ยตัวผมเองได้ลอง

ต้องยกให้กับร้านนี้เลยครับแซ่บวันร้านส้มตำในตำนานด้วยเมนูอาหารอีสานแซ่บที่เห็นแล้วก็ทำเอาน้ำลายยายไหลย้อยกันแทบทุกรายนี่แหละครับความอร่อยถูกพูดถึงกันปากต่อปากจนเป็นกระแสที่โด่งดังและถ้าพูดถึงสิ่งที่ทำให้เจ๊วันเจ้าของร้านมีทุกวันนี้ได้ต้องยก
ใครนี่แหละครับเพราะเป็นเจ้าแรกที่ใส่เครื่องแบบจัดเต็มทั้งถั่วงอกปลากรอบกากหมู
เรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับของร้านแซ่บวันเนี่ยโอ้โหเพราะว่าต้องยอมรับว่าขายดีมาก
จริงจริงขายมานานแค่ไหนแล้วคะ โอ้โหปีอะ เกือบสามสิบปีแล้ว
จุดเริ่มต้นทำไมเราถึงตัดสินใจมาเปิดร้าน เมื่อก่อนเอ่อ
ยากจนก็ เลยเข้ามาทำงานในกรุงเทพ อายุสิบสี่มาทำงานอยู่กับญาติอยู่กับ ลุงก็เป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านลุงนะคะอยู่ส้มตำหน้าปั๊ม ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้ ก็พอแต่งงานมี ครอบครัวก็เลยขอคุณลุงบอกว่าค่ะ อืม ค่ะ ก็คือร้านส้มตำของคุณลุงมาช่วย ลุงเสิร์ฟ ค่ะแล้วยังไงต่อ อืม
คุณลุงหนูขอไป ไปเปิดร้านเองนะจะไปค้าขายเอง เพราะมีครอบครัวแล้ว ค่ะ
เมื่อก่อนจะเป็นร้านเล็กเล็กนะคะอยู่ตรงรัชดา ค่ะ ก็คือที่ปัจจุบัน
ที่ปัจจุบันนะคะก็มีรถเข็นเล็กๆมีโต๊ะสองตัว ค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้น
สุดยอดเปิดกลางวันหรือกลางคืนอะ เปิดกลางวันค่ะ ถ้าเปิดกลางคืนได้เจอพี่โน่แน่เลย
แน่นอน ไม่พ้นกันนะครับ ไม่น่าจะเจอ คนเดียวทำไมถึงชื่อร้านแซ่บวัน เออ
ร้านแซ่บวันคือเป็นเป็นหนูชื่อวัน ก็เลยชอบแซ่บๆเผ็ดๆ จ้ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าตั้งชื่ออะไรดีก็ชื่อร้านแซ่บวันนี้แหละ
กลายเป็นเก๋ไปนะ ติดหู ใช่ ตั้งไว้แซบวันกะว่าจะเปิดสาขาสอง
ชื่อแซบทูแซบทรีแซบโฟใช่ไหม ไม่ใช่แบบนั้นแต่ผม
เป็นชื่อที่ดีนะพี่โน่นะ ก็คือคำว่าวันเนี่ย ใช่
Number one จริงจริงใช่แล้วตอนนี้ก็ยืนหนึ่ง number one
แล้วมีหลายสาขาด้วย ใช่คือตอนแรกที่ทำอยู่กับคุณลุงใช่ไหมฮะ
พอแยกออกมาทำของตัวเองเนี่ยสาขาแรกตอนนั้นลงทุนเงินลงทุนใช้เท่าไหร่ครับ
เอ่อห้าพันบาทค่ะ ก็เก็บเงินฝากเงินส่งไปให้พ่อให้แม่ทุกเดือนค่ะ ห้าพันบาท
ครับ แล้วทีนี้พอแต่งงานมาลงทุน แม่ก็เอาเงินให้ห้าพันมาลงทุนค่ะ
อ๋อเงินที่เราฝากฝากเขาไว้เอาไปให้เขาดูแลตัวเองเงี้ย
เขาก็แบ่งมาให้เราห้าพัน ค่ะ สูตรเหรอคะก็หนูก็ดูไปเวลาพี่เขาตำ สูตรมาจากไหนครับ
ที่เขาทำอาหารใช่ไหมคะหนูก็ดูว่าพี่เขาใส่อะไรบ้าง เวลา ค่ะ เรียก ว่าครูพักลักจำ
แต่ว่าพี่วันมีจุดพลิกผันเออบอกว่าเป็นคนคิดค้นเมนู
ที่เรียกว่าตำซั่ว ตำซั่ว ยังไงครับ พลิกชีวิตเลยค่ะ ก็ตำซั่วปกติจะเป็นส้มตำปูปลาร้าใส่ขนมจีนใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับทั่ว ไป ที่ที่ตำทั่วๆไปเมื่อก่อน ทั่วๆไปค่ะทีนี้หนูก็เลยมาคิดค้นว่าเออส้มตำใส่ปลากรอบ
ดูซิว่าอาจจะอร่อยไหมใส่ถั่วงอกไปขนมจีนกากหมูสะแหน่ไปหน่อยนึงว่าจะอร่อยไหม
พี่วันเคลมได้เลยว่าเป็นคนคิดค้น ค่ะเป็นประกอบ ตำซั่วแบบเนี้ยคนงงไหมพี่ เออเออเออ
เพราะเราไม่เคยทานอะ ค่ะ อ๋อลูกค้าก็งงอยู่ค่ะอัน นี้คือตำอะไรก็เลยบอกว่า
เป็นส้มตำตำซั่วของที่ร้านลองทานดูค่ะลูกค้าก็ก็อร่อยดีค่ะ
เขาก็ทานหมด จริงผมแอบทานแล้วล่ะ จะบอกให้ฟัง ค่ะ
แล้วพอไปเจอกับรสชาติที่เป็นกากหมูมันมันอย่างนี้นะครับ
มันสุดยอดแล้วกากหมูที่เนี่ย เขาเจียวใหม่เฮ้ย ค่ะ
ขายดีที่มันพลิกชีวิตเราเนี่ยเมนูเนี้ยวันวันหนึ่ง
ขายได้กี่จาน โอ้โห นับไม่ถ้วนค่ะหลายร้อยถุงเหมือนกัน

พอมีเมนูใหม่โดนใจคนกิน

แถมทำเลก็อยู่ย่านพนักงานออฟฟิศ

ร่ำรวยไม่รู้เรื่องเลยทีเดียว
ด้วยเมนูตำซั่วนี่แหละครับ

กลายเป็นร้านใหญ่โตอย่างที่เห็นทุกวันนี้นี่แหละครับ
ใบตองอะทราบมาว่าร้านของเจ๊วันอะ
เมนูตำซั่วเนี่ยเขาขายดีขนาดที่ว่าบางคนเนี่ยอยากทานมาก
ร้านแซ่บวันเนี่ยแต่ฉันอยู่ไกล

ไกลที่สุดตรงปฐุมตรงแถวคลองเจ็ด
โอ้โห ไกลกว่าบ้านผมไปอีกคลอง

โอ้โหเรียกว่าสั่งตำซั่วกันข้ามจังหวัดเลยล่ะครับเนี่ย
แม่เฉพาะค่าส่งอย่างเดียวเนี่ย
ก็ล่อไปเกือบหกร้อยบาทแล้วล่ะครับ
เพื่อแลกกับการลิ้มลองเมนูในราคาหลักสิบ
ถ้าของเขาไม่เด็ดจริงนะครับคุณผู้ชม
ลูกค้าคงไม่ยอมลงทุนขนาดนี้แน่นอน
ที่สำคัญครับเจ๊วันเขามีบริการส่งอาหารแบบเดริเวอรี่
เป็นของตัวเองมานานแล้วด้วย
ซึ่งความอร่อยของส้มตำร้านเจ๊วันนั้น
มัดใจลูกค้าไปทั่วทุกพื้นที่จริงล่ะครับ
บางคนถึงขั้นนำส้มตำเจ๊วัน

รับจ้างฮิ้วเอาไปขายต่อก็มีนะครับ

แต่ลูกค้าทุกคนก็พร้อมจ่ายกันทุกราย
เพราะว่าใครก็อยากลองลิ้มรสชาติสุดจี๊ดจัด
โดยฝีมือเจ๊วันนี่แหละครับ

อยากจะรู้สูตรตำซั่วจังเลย

เจ๊วันมาเยือนรายการทั้งที

ถึงทำให้รสชาติถูกใจลูกค้าขายดิบขายดีขนาดนี้

หัวเรือใช้หัวเรือ ใช้พริกแห้งด้วยใส่ประกอบเลยเหรอ

ปลากรอบตำกับพริก นี่

คืออันแรกเดี๋ยวก่อนนะครับ
วิธีตำก็คือตำประกอบให้ละเอียดไปกับ หัวเรือ พริก กระเทียม
ครับแต่ปิ้งหัวเรือมันจะแพงนิดนึง ใช่ แต่มันจะมีเอกลักษณ์
มะนาวฝาลงไปอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ผมชอบมากเลยฝา ได้ค่ะ
อันนี้คือ น้ำปลาร้าปลาร้าทำเองค่ะ น้ำปลาร้าทำเอง
สูตรใครสูตรมันครับปลาร้านี่ เองน้ำตาลปี๊บค่ะ
นี่น้ำตาลปี๊บก็ด้วย ปี๊บด้วย ปี๊บมีด้วย
มีอะไรเอาอะไรครับเอาอะไรครับ พวกตำตำอย่างเงี้ย
ต้องผู้หญิงนะ จริง เอาคลุกไปแบบนี้ เอาละ คลุกไปเลยก็ได้ คลุกก็ได้
แต่สูตรของเจ๊วันธรรมดาซะที่ไหนล่ะครับที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
ถั่วงอกนั่นเองล่ะครับโรยใส่ใบสะระแหน่ตามด้วยกากหมูเจียวใหม่ใหม่
ที่ร้านลงมือเจียวเองทุกวันเป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
จริง นี่นะฮะตำซั่วแซ่บวันนะครับ ครับ
คือเห็นบอกว่าจานนี้ทีเด็ดขายดีมาก
แล้วก็มีเพราะทำมันไม่ทัน ไว้เลยตำไว้เลยค่ะ ตำทำน้ำตำ
ค่ะแล้วก็ต้องรีบใช้คันตำเพราะว่าทุกทุกโต๊ะสั่งเมนูนี้หมด นี่ไง
เฮ้ยแต่อยากรู้จังเลยแต่ละสาขาสร้างรายได้ยังไงบ้างเอ่ย แต่ละสาขา
แล้วต่อสาขาสถิติสูงสุดครับ เออเออพีคพีคเลย เยอะ เคยจด ค่ะ
หนึ่งก็สองสามแสนค่ะ โอ้ นี่ อ่า นี่เฉลี่ยแบบเบาๆนะ
เดือนละสิบห้าล้านสิบห้าล้านบาท
และแอบไปรู้มาว่า
พี่วันเนี่ยเขาเก็บหอมรอมริบจากการทำงานเนี่ยนะ
จนตอนนี้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ไปหลายที่แล้วค่ะ

แล้วมีรถอะไรนะคะรถ ก็ก็มีก็มีซื้อรถให้ลูกค่ะ

เบนซ์คันหนึ่ง รถ บีเอ็มคันหนึ่งเอา คันหนึ่งค่ะ ฟอร์จูเนอร์คันหนึ่ง เออ เออ โอ้โห
เส้นทางกว่าจะมาเป็นเศรษฐีของเจ๊วัน
บอกได้เลยครับว่าเกิดจากความอดทน
และใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาฝ่าฟันทุกอุปสรรค
ตั้งใจเก็บเงินสร้างร้านส้มตำจากการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ได้เป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านของคุณลุงอาศัยครูพักลักจำ
และเมื่อโอกาสมาถึงเจ๊วันก็ลุยเปิดร้านเป็นของตัวเองสร้างสรรค์เมนูตำซั่วจนลูกค้าติดใจในรสชาติ
จนต้องบอกต่อความอร่อยปากต่อปาก
ทำให้ร้านแซ่บวันขายดีมีชื่อเสียงในย่านรัชดา

เจ๊วันสามารถเอาชนะความจนได้สำเร็จ

พร้อมดูแลครอบครัวอีกหลากหลายชีวิตให้อยู่ดีกินดี

แล้วพี่วัดขายดีแบบนี้นะครับก็เข้าใจว่าอะ
สินค้าต้องมีมีคุณภาพอร่อยทำเลดีนะฮะ
นอกจากนั้นครับบูชาอะไร เออเป็นกำลังใจ
ก็จะมีเครื่องเส้นไหว้ใช่ไหมก็จะมี กล้วยมีมะพร้าว อ๋ออ่า
กล้วยมะพร้าวสับปะรดส้ม ชมพู่ เอ่อ ค่ะ
นม แล้วก็น้ำแดง แล้วก็กับข้าว เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ ก็ บูชาเจ้าที่เจ้าทางบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราบอก ใคร
ไม่ได้ตั้งแต่เราบูชาแบบนี้มาตลอด บูชาแบบนี้มาตลอด
ทุกวันไหมคะ ล่าสุดเนี่ยพี่วันเขาออกสินค้าตัวใหม่ ค่ะทุกวันค่ะ
นั่นก็คือ น้ำปลาร้าแซ่บวันค่ะ น้ำปลาร้า ค่ะ
จากแซ่บวัน ค่ะเพราะลูกค้าเรียกร้องน้ำปลาร้าเยอะมาก
ทางร้านก็เลยคิดค้นกับลูกสาวรสชาติเหมือนกันมาทานที่ร้านเลยค่ะค่ะ
คุณผู้ชมที่สนใจจะสั่งซื้อทางช่องทางไหนได้คะ ครับ
เข้าไปในเพจร้านแซ่บวันได้เลยค่ะ ค่ะ เพจ Facebook
แซ่บวัน สนใจสั่งซื้อน้ำปลาร้าก็สั่งได้เลย จัดอืมสั่งได้ เลยค่ะ อืม
ส่งทั่วประเทศ จะส่งทั่วประเทศค่ะ แต่สำหรับใครนะฮะ
อยากได้สำหรับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงนะครับ
วันนี้พี่วันนะฮะเอามาฝากแฟนแฟนรายการเราเฮ้ย
ถึง ยี่สิบ รางวัล ว้าว ก็ ยี่สิบ ท่านแรกใช่ไหมคะ ค่ะ
แคปถ่ายรูปหน้าจอโพสต์เฟซบุ๊ก
แท็กเศรษฐีป้ายแดง ยี่สิบ ท่านแรก ทางร้านแซ่บวันจะส่งน้ำปลาร้า ค่ะ
ให้กับลูกค้าคนละสองขวดที่บ้านได้เลยนะคะ อ่าย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงที่อยู่ดูอยู่ตอนนี้
คุณผู้ชมถ่ายรูปในรายการแบบนี้เลยแล้วก็โพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของคุณนะคะ
พร้อมกับติดแฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดง ยี่สิบ ท่านแรก อย่าลืมนะ
ตั้งเป็นสาธารณะด้วยเราจะได้เข้าไปตรวจสอบว่าคุณโพสต์จริง
เอาไปลองถูกใจสั่งเป็นรังได้ อยากจะไปทานแซ่บวัน
แล้วก็ตรงศึกซันหนึ่งที่ แล้วก็ตรงสถานทูตลาว ครับ
ทำอย่างไรฮะถึงจะประสบความสำเร็จเป็นเศรษฐีที่มั่นคงและยั่งยืนแบบนี้ครับพี่วัน
ส้มตำร้านเล็กข้างถนนใช่ไหมคะ ต้องสู้แล้วก็อดทนกับอุปสรรคทั้งหลาย ครับ
แล้วก็ต้องสู้ให้ถึงทุกวันนี้เพื่อพ่อแม่ที่รออยู่ข้างหลังค่ะ
นี่ไงอ่า
แล้วครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่วันนะฮะเจ้าของร้านแซ่บวันด้วยนะครับ
ที่วันนี้ขนอาหารมาให้เราได้ชิมกันนี่เรียกว่าเพียบเลยนะครับ
พร้อมกับวิธีทำนะฮะสูตรไม่รับนำมาปรับใช้ให้ทำกันตามกันได้เลยนะครับ
จะได้รวยรวยรวยวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่วันครับ
เจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
อย่าลืมนะครับว่าดูก่อนรวยก่อนในเศรษฐี เศรษฐีป้ายแดงสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ